ซึ่งเขียนรหัสไว้ทั้งด้านหลังเนี่ยนะคะสี่ตัวครบเลยค่ะ
กดเงินหายไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แต่ที่ตำรวจอยากทราบคือญาติญาติรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม

ตำรวจจะได้สรุปว่าหายหรือคนใกล้ชิดเอาไปกด

ยายแก่แล้วเลยจดรหัสใส่เศษกระดาษ

มีคนเอาบัตรไปกด ยี่สิบสาม เมษายน
จนกระทั่ง ยี่สิบห้า เมษายน
ยายจะไปกดเงินถึงรู้ว่าบัตรหาย

เอาสมุดเงินฝากไปอัปเดต
ปรากฏว่าเงินถูกกดออกไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทภายใน สาม วัน
และมียอดเงินที่กดบนหัวรูปในแต่ละรอบ
แต่ละบัตรตั้งวงเงินต่อวันไว้

กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้านี่เป็นข้อความทั้งหมดนะคะ

ทีมข่าวสอบถามไปยังลูกชายของคุณยายท่านนี้
ทราบว่าคุณยายให้ข้อมูลว่าคุณยายเนี่ยน่าจะ
แล้วผ่านไปสามวันคือคุณยายไม่รู้ไงว่าตัวเองทำหาย
แต่ว่าล่าสุดที่ไปมาเนี่ยไปทำธุระมาไปที่พระขนง
วกไปอีกสามวันจะไปกดอีกครั้ง
ตำรวจสนพระขนงไปขอภาพกล้องวงจรปิด
กับธนาคารเจ้าของบัตรปรากฏภาพของผู้ชายคนนี้นะคะ
อายุเนี่ยค่อนข้างมากแล้วศีรษะล้าน

เป็นซอยสุขุมวิทย์สี่สิบแปดช่วงเย็นยี่สิบสามเมษายน
ครั้งแรกที่กดกดหนึ่งแสนบาท

กดไปเรื่อยได้เงินห้าหมื่นบาทก่อนนะ
เขาก็เลยรู้แล้วว่าบัตรนี้วงเงินห้าหมื่นบาทต่อวัน

จากนั้นตีสาม ยี่สิบสี่เมษายนไปกดอีกค่ะ
แถวอ่อนนุษย์กดไปทีนี้ห้าหมื่นบาทเลย
สุดท้ายรวมไปรวมมาหายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ

ทั้งตัวเขาเองรวมทั้งญาติคนอื่นเนี่ยนะคะว่า

แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะ
ก็คือเอาญาติทั้งหมดแหละเอาคุณยายด้วย
ไปสอบปากคำให้ไปดูรูปว่ารู้จักผู้ชายในภาพนี้ไหม
จะได้สรุปว่าหายหรือมีคนขโมยไป

หมายถึงย้ำว่าเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่าที่ขโมยไป